พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่วัดเขาย้อยค่ะ

แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ

ชื่อวัดเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีครับ
มีถ้ำที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้
เขาเรียกกันว่าถ้ำนรก

เพราะว่านรกอยู่ในใจคุณอยู่แล้วนะ

นี่แหละเพราะเหตุนี้
ชื่อนรกมันฟังดูแล้วมันหดหูดูไม่ค่อยดี

เป็นถ้ำสวรรค์
นำพาสู่สวรรค์นะคะ

ก็ไม่สบายใจอยู่ดีครับคุณชิสา

คุณไปที่นี่ค่อยดูบรรยากาศ

กว่าที่จะผ่านด่านลงไปถึงถ้ำได้เนี่ยนะ

ที่ค่อนข้างแคบนิดหนึ่งนะคะ

มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีสติ
มีสมาธิและที่สำคัญภายในถ้ำสวยงามมาก
ทางวัดบอกว่าพัฒนาปรับปรุงถ้ำให้สวยงามสะอาดและปลอดภัย
มีการก่อสร้างหลังคาบริเวณปากถ้ำทำบันไดพร้อมกับราวจับกันตก
แล้วก็ทางเดินปูย่าเทียมติดตั้งไฟสีสันต่างเพื่อความสวยงาม
พอเข้าไปปุ๊บนี่ค่ะเราจะเห็นพระพุทธรูปและองค์พระมาลัย
ปฏิสถานอยู่ภายในทางวัดบอกว่าโอ้ชื่อ
ชื่อวัดเมื่อก่อนที่เรียกว่าถ้ำนรกเนี่ยไม่ได้แล้ว
จะยาวนิดนึงแต่ฟังแล้วมัน มงคลกว่า สบายใจดีกว่า
แล้วนอกจากนี้ทางวัดยังมีรูปปั้นท้าวิรูปักและท้าเวสุวรรณนะคะ
ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าปากทางเข้าถ้ำด้วย
ก็สักการบูชาขออนุญาตขอพรจากท่านก่อนแล้วค่อยเข้าไป
ประชาชนสามารถเข้าไปที่ถ้ำนำพาสู่สวรรค์ได้นะคะ

แล้วก็ให้มากราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
บางคนอาจจะแต่งกายนุ่งขาวห่มขาว
มานั่งปฏิบัติธรรมทำสมาธิในนี้ก็ได้

แต่คุณเห็นไหมบรรยากาศภายในมันเงียบจริง
แล้วแสงสีสวยงามหลังคาที่เขาประดับตกแต่ง
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนหลุดเข้าไปในโลกแห่งสวงสวรรค์
ใครอยากไปพิสูจน์ความงามความสวยความศักดิ์สิทธิ์